คุณผู้ชมมีคลิปหนึ่งมาให้ดู
มารยาทดีเป็นเหตุทำให้เสียเธอทั้งคู่ไป
ไม่รู้ว่าเสียอะไรไปดูในห้องข่าวเล่าป่วนครับ

คลิปนี้น่าจะถูกจัดให้เป็นหนึ่งในคลิป
ที่ทำให้ท่านผู้ชมหลายคนยิ้มอ่อน

ริมถนนตรงข้ามตลาดชายแดนช่องจอม
อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
เผยให้เห็นภาพชายคนหนึ่งแต่งกายภูมิฐาน
ทราบภายหลังคือนายโซเฟียเนียง

พ่อค้าชาวกัมพูชาขณะก้าวเท้าขึ้นรถอย่างมั่นใจ

มีเพื่อนร่วมชาติราว เจ็ดถึงแปด คน

จากนั้นรถได้เคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆ
แต่เอ๊นี่พี่เนียงลืมอะไรไว้นั่น
ทีมงานช่วยซูมกล้องเข้าไปอีกนิดสิครับ
นี่มันรองเท้าแตะคู่ใจของพี่เนียงนี่นะ
ว่าแต่ทำไมทำไม
มาทิ้งกันไว้กลางทางแบบนี้ล่ะครับ
ทีมงานสืบเสาะทราบว่าพี่เนียงเป็นพ่อค้าชาวกัมพูชา
ที่มาเปิดร้านค้าขายภายในตลาดช่องจอม
วันเกิดเหตุ สิบเก้า เมษายน
เจ้าตัวคงรีบและตื่นเต้น
กับการเหมารถกระบะไปต่อบัตรแรงงานต่างด้าว

สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์
หลังเกิดเหตุบรรดาเพื่อนชาวกัมพูชา
ได้พากันโพสต์ภาพและเรื่องราวดังกล่าว

จนทำให้พี่โซเฟียเนียงของไอ้กระผมตอนนี้
กลายเป็นซุปตาเพียงชั่วข้ามคืน
ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่รู้พอถึงที่หมายแล้วเขาจะเดินเท้าเปล่าอย่างนั้นนะเนอะ
เห็นไหมมารยาทดีเสียเธอทั้งคู่ไป

ใช่คือรองเท้าเนี่ยคือมันหายไปข้างเดียว
นั่นแปลว่ามันหายคู่ใช่ไหม